มาต่อกันที่นายปรีชากางรำนะคะกรรมการคณะกรรมการผู้ตัดสินหัวหน้าวิทยากรฝ่ายเทคนิค
เขาบอกว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จเลยนะจากรายงานของผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนบอกว่าน่าพอใจเป็นอย่างมาก
แต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์แรกมันก็ด้วยความที่เพิ่งจะเริ่มเนาะมันก็มีหลายๆอย่างที่จะต้องปรับอยู่บ้าง
แล้วก็ขอให้มีการตรวจสอบที่เร็วขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็จะช่วยคืนความยุติธรรมให้กับทุกสโมสรสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจน
ครับก็ทำให้ฟุตบอลมีความยุติธรรมแล้วก็น่าดูขึ้นนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกในปีนี้นะครับ